ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นผู้ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็จะต้องนำสลากไปขึ้นเงินรางวัล
โดยจะต้องมีการจ่ายภาษีตามกฎหมายด้วยนะคะ
แต่ว่ามันจะต้องมีขั้นตอนในการจ่ายยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในแต่ละงวดก็จะมีผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
บางคนโชคดีก็ถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจไปตามกัน
ส่วนบางคนก็ถูกรางวัลรองลงมาถือว่าโชคดีไม่น้อยเช่นกัน
แต่การถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนั้น
จะต้องมีการจ่ายค่าอากรค่าภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมาย

กรณีเงินรางวัลไม่เกิน สองหมื่น บาท รับรางวัลเป็นเงินสด
โดยต้องชำระค่าอากรภาษีก่อนรับเงินรางวัล
กรณีเงินรางวัลเกินกว่า สองหมื่น บาท
รับรางวัลเป็นเช็คธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
สาขาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
โดยหักค่าอากรภาษีเรียบร้อยแล้ว
สลากกินแบ่งรัฐบาลผู้ขอรับเงินรางวัล
ต้องชำระอากรสแตมในอัตรา หนึ่ง บาทของเงินรางวัลทุก สองร้อย บาท
หรือเศษของ สองร้อย บาท
สลากการกุศลผู้ขอรับเงินรางวัล
ต้องชำระภาษีเงินได้หักณที่จ่ายในอัตราร้อยละหนึ่งบาทของเงินรางวัล
วัลสามารถติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ภายในระยะเวลา สอง ปี นับจากงวดที่ถูกรางวัล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งมีการเผยแพร่ภาพค่ะ
ที่เราถูกลอตเตอรี่ลงไปในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่ามิจฉาชีพอาจจะนำไปใช้ได้นะ
ในสิ่งที่แบบผิดกฎหมายแล้วเราอาจจะพลาดเงินรางวัล
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าคุณเป็นผู้ถูกรางวัลเนี่ย
อย่าลืมนำเงินนำสลากินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินรางวัล

ตามที่เราได้ให้คุณผู้ชมติดตามกันไปในสกู๊ปเมื่อสักครู่ นี้ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็เป็นการชำระค่าภาษีตามกฎหมายนะคะ เมื่อถูก รางวัลแล้วก็ นำเงินไปขึ้นรางวัลเป็นการด่วนแล้วก็อย่าลืมเซ็นชื่อกำกับ ไว้ด้วยที่ ใช่